คุณผู้ชมครับมาต่อกันที่เรื่องของการลงทุนในทองคำกันบ้างตอนนี้ทองคำตลาดโลกดูเหมือนว่าจะเริ่มฟื้นตัวบ้างแล้วนะครับตอนนี้หลายคนก็มีทองในมือต้องการจะขายบางคนต้องการจะมาลงทุนในทองจะต้องทำอย่างไรอันนี้เป็นอีกช่องทางหนึ่งที่สามารถลงทุนได้เพราะว่ามีความเสี่ยงค่อนข้างต่ำครับวันนี้เราจะมาคุยกันกับเรื่องของการลงทุนในทองคำนะครับกับคุณชัยพรน้อมพิทักษ์เจริญนะครับเป็นผู้ช่วยกรรมการผู้อำนวยการ งานสายงานค้าหลักทรัพย์
บริษัทหลักทรัพย์บัวหลวงนะครับก็สกายเข้ามาสดกับเปิดโลกเศรษฐกิจนะครับคุณชัยพรสวัสดีครับ สวัสดีครับผม
ตอนนี้มีคำถามครับว่าภาพรวมของราคาทองคำเป็นขาขึ้นหรือว่าขาลงครับ ครับ
ต้องบอกว่าตอนนี้เนี่ยราคาทองคำถ้าดูในกรอบ สิบสอง เดือนนะครับ
ราคาทองคำยังเป็นลักษณะแกว่งตัวอยู่ในกรอบนะครับ ครับ
กรอบของการแกว่งตัวเนี่ยด้านล่างจะอยู่ประมาณ หนึ่งพันสองร้อย เหรียญนะครับ
ด้านบนเนี่ยจะอยู่ประมาณ หนึ่งพันสามร้อย เหรียญ
ถ้าคิดเป็นเงินบาทนะครับทองคำบาทเนี่ย
ผมคิดว่าน่าจะแกว่งตัวอยู่ตรงระดับประมาณสัก หนึ่งหมื่นแปดพัน นะครับ
ไปจนถึง สองหมื่นสองพัน บาทประมาณนี้นะครับ
ถ้าเราจะลงทุนในทองคำตอนนี้นักลงทุน หลายคนก็สนใจครับ
เพราะว่าบางทีก็ไม่ถนัดเรื่องกองทุนไม่ถนัดหุ้น
แต่ว่าอยากลงทุนทองคำเราควรจะแนะนำให้ลงทุนอย่างไรดีครับ
ก็ต้องบอกว่าทองคำเองเป็นอะไรที่ใกล้ตัวนะครับ
กับ นักลงทุนที่อาจจะไม่ได้เชี่ยวชาญในเรื่องของตลาดทุนเท่าไหร่
แต่ว่าประชาชนทั่วไปนะครับ
ทองคำเนี่ยมันมีองค์ประกอบหลายอย่างที่เวลาจะทำให้ราคาทองคำ
ตลาดโลกขึ้นหรือลงนะครับ
แน่นอนอันดับหนึ่งเลยตอนนี้ที่ตลาดให้น้ำหนักมากคือเรื่องของการปรับขึ้นอัตราดอกเบี้ยของสหรัฐ
เพราะว่าการปรับขึ้นอัตราดอกเบี้ยของสหรัฐจะทำให้ค่าดอลลาร์ค่าเงินดอลลาร์แข็ง
แล้วเมื่อค่าเงินดอลลาร์แข็งหมายความว่าจะวิ่งตรงข้ามกับราคาเงินบาท
แล้วก็จะวิ่งตรงข้ามกับราคาทองคำในตลาดนะครับ ครับ
นะครับในเรื่องของการจ้างงานเนี่ยตัวเลขค่อนข้างจะผิดหวัง
ของสหรัฐในการประชุมในเดือนนี้อาจจะเลื่อนออกไป
อันนี้ก็ถือว่าเป็นข่าวดีระยะสั้นสำหรับทองคำนะครับ ครับ
อีกเรื่องหนึ่งที่มีผลต่อราคาทองคำเนี่ยก็จะเป็นในเรื่องของมุมมองต่อเศรษฐกิจ
ของเศรษฐกิจโลกจะเป็นอย่างไรนะครับ
ถ้าเศรษฐกิจดีประเทศที่มีกำลังซื้อในตลาดทองคำมาก
อย่างจีนก็ดีอย่างคนอินเดียก็ดีเนี่ย
ก็จะมีกำลังในการซื้อทองคำนะครับมากก็จะมีผลทำให้ราคาทองคำปรับตัวขึ้นเป็นต้นนะครับครับ
ช่วงที่ผ่านมาเนี่ยเศรษฐกิจของจีนเนี่ยค่อนข้างจะชะลอ
ฉะนั้นเนี่ยแรงซื้อของคนจีนในส่วนของทองคำเนี่ยก็เลยค่อนข้างจะ drop ลงไปตกลงไปนะครับ
สำหรับคนอินเดียก็เช่นกันพอดีมีเรื่องของการปรับเปลี่ยนภาษี
มีเรื่องของผลผลิตทางด้านเกษตรอะไรก็ตามเนี่ยนะครับก็ทำให้กำลังซื้อของคนอินเดียก็ตกลงไปเหมือนกัน นะครับครับ
ประเด็นที่สามที่เราจับตาดูก็คือในเรื่องของธนาคารกลางของประเทศทั่วโลกนะครับ
ที่ต้องมีการซื้อทองคำเนี่ยมาเป็นตัวสำรอง ค้ำในเรื่องของตัวค่าเงินของตัวเองนะครับ
ต้องบอกว่า ธนาคารกลางในประเทศใหญ่ๆทั่วโลกอย่างสหรัฐก็ดีอย่างประเทศในยุโรปก็ดีเนี่ย
ส่วนใหญ่จะมีทองคำเนี่ยนะครับเป็นตัวค้ำค่าเงินตัวเองเนี่ยอยู่ ในระดับประมาณ ห้าสิบ ฮะ
อย่างนั้นตอนนี้ถ้าเราจะพูดง่ายว่าตอนนี้เป็นช่วงที่เหมาะกับการลงทุนในทองคำ
บอกได้ไหมครับว่าเหมาะกับการขายหรือว่าการซื้อเก็บไว้ก่อนยังไงดีครับ
ผมคิดว่าตอนนี้ราคาทองคำปีนี้น่าจะค่อยๆปรับตัวดีขึ้น นะครับครับ
ระดับราคาปัจจุบันเนี่ยผมคิดว่ายังน่าสนใจ
เพราะว่าถ้าอเมริกามีการเลื่อนนะครับในเรื่องของการปรับขึ้นอัตราดอกเบี้ยไป
อาจจะไปเป็นตุลาหรือเป็นปลายปี เพราะว่าตัวเลขไม่ได้มีนัยยะมากที่จะทำให้เขารีบปรับอัตราดอกเบี้ยขึ้น
ถือว่าเป็นข่าวดีของทองคำครับ
ฉะนั้นทองคำในระยะสั้นเราอาจจะเห็นราคาปรับขึ้นไปถึงระดับใกล้ๆ หนึ่งพันสามร้อย เหรียญต่อออนอีกครั้งหนึ่ง
หรือถ้าเทียบเป็น ทองคำบาทเนี่ยนะครับก็อาจจะมี การปรับตัวขึ้นไปได้ในระดับใกล้ๆเคียงกับ สองหมื่นสองพัน บาทครับ
รอให้ปรับตัวไปถึง สองหมื่นสองพัน ค่อยขายถูกต้องไหมครับ ฮะทีนี้มันมีคำว่าการซื้อขายทองคำตลาดล่วงหน้าหลายคนได้ยินมาแต่ไม่เข้าใจ ถูกต้องครับ ครับ
เรื่องของการซื้อขายตลาดล่วงหน้านั้นเป็นอย่างไรบ้างครับ ครับ
ครับก็การซื้อขายในตลาดทองคำล่วงหน้าเนี่ยเป็นการหลักการนะครับ
ราคาทองคำ ในอนาคตจะปรับตัวขึ้น
เราก็จะอยู่ในฝั่งที่เราเรียกว่าลอง
หรือว่าเราซื้ออนุพันธ์เข้าไป
ข้อดีของการซื้ออนุพันธ์คือเราใช้เงินวางประกันน้อย
แล้วเราได้กำไรเยอะนะครับอันนั้นคือข้อดีนะครับ
แต่ว่าในแง่ของความเสี่ยงล่ะแน่นอนครับถ้าเราประเมินในเรื่องของทิศทางทองคำผิด
ถ้าราคาทองคำเนี่ยปรับตัวลงแล้วเราอยู่ฝั่งซื้อตราสารอนุพันธ์เข้าไปเนี่ย
เราก็จะขาดทุนเยอะเช่นเดียวกัน นะครับอีกวิธีหนึ่งที่ใช้กันก็คือ
ในเรื่องของการทำประกันความเสี่ยงเช่นอย่างร้านทองเนี่ยนะครับ
มีทองคำอยู่ในร้านเยอะๆแล้วเขากลัวว่าราคาทองคำจะปรับตัวลงนะครับ
เราก็ไปขายนะครับอนุพันธ์ใน ตลาดขายล่วงหน้า อันนี้ก็ถือว่าเป็นอะไรที่ป้องกันความเสี่ยง ครับ ครับครับ
จริงแล้วตลาดอนุพันธ์เหมาะสำหรับคนที่อาจจะมีความเข้าใจ
ในเรื่องของตลาดอนุพันธ์ค่อนข้างดีนะครับเพราะว่าถือว่าเป็นตลาดที่อาจจะมีความเสี่ยงมากกว่า ครับ
คนที่ซื้อทองคำแท่งในตลาดนะครับหรือว่าซื้อหุ้นนะครับของกองทุนที่ลงทุนในทองคำจริงๆครับ ครับ
ครับวันนี้ขอบคุณคุณชัยพรนะครับ

สวัสดีครับคุณชัยพรน้อมพิทักษ์เจริญนะครับเป็นผู้ช่วยกรรมการผู้อำนวยการสายงานค้าหลักทรัพย์บริษัทหลักทรัพย์บัวหลวง
คุณชัยพรบอกว่าตอนนี้ใครมีทองคำถือเอาไว้ก่อนครับมีโอกาสจะปรับไปถึง สองหมื่นสองพัน บาทต่อบาททองคำได้
ก็เป็นช่วงที่เราน่าจะเอาทองมาลงทุนได้ก็เป็นช่วงที่เหมาะสมเพราะว่าเป็นเรื่องของสินทรัพย์ที่มีความเสี่ยงค่อนข้างต่ำเหมือนกันอันนี้ก็เป็นเรื่องของทองคำ